อำนวยการศูนย์เฉพาะกิจคุ้มครองและช่วยเหลือเด็กนักเรียน
ก็เปิดเผยนะครับว่าสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
เดินหน้าเพื่อสร้างความเข้าใจกับบุคลากรในโรงเรียนนะครับ
เพื่อที่จะลดการตีตรายเยาวชนในสถานศึกษา

ตรวจเลือดเด็กก่อนที่จะรับเข้าเรียน
นายทีพวังขนนผู้อำนวยการศูนย์เฉพาะกิจคุ้มครองและช่วยเหลือเด็กนักเรียน

ในสถานศึกษาเฉลี่ย สามถึงสี่ คนต่อปี
ซึ่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน

เพื่อปรับทัศนคติให้กับบุคลากรในสถานศึกษา
ศูนย์เนี่ยทำงานกับเครือข่ายผู้ติดเชื้ออยู่แล้ว
แต่ว่าหนึ่งห้าม เลือกปฏิบัติ
สอง ถ้าพบการเลื่อนปฏิบัติให้รายงานกรม

เพราะไม่งั้นเด็กก็ใช้ชีวิตอยู่ไม่ได้
ซึ่งเด็กเขามีสิทธิ์ที่จะใช้ชีวิตเจริญเติบโตของเขาไปเรื่อยๆ
ดังนั้นเนี่ยระบบการศึกษาต้องเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยอุ้มเขาไว้

ดังนั้น พอกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา ซึ่งเป็นคนดูแลงานของงานศูนย์เฉพาะกิจคุ้มครองช่วยเหลือนักเรียนเนี่ย
ต้องดูแลคุ้มครองเด็กกลุ่มนี้ด้วย จากสถิติระหว่างเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงกันยายน สองพัน
เฉพาะกิจรับเรื่องร้องเรียนจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
เขตทั่วประเทศจำนวน ห้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสี่สิบเจ็ด คนแยกเป็น สี่ กรณีหลักนะครับ
ถูกละเมิดทางเพศ หนึ่งร้อยเจ็ด คน ได้รับความรุนแรง สี่ร้อยสิบแปด คน
ไม่ได้รับความเป็นธรรมทางสถานศึกษา หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด คน
และอื่นๆ เกือบ สี่หมื่นสามพัน คนซึ่ง
โดยในอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กตามหลักปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชน
กำหนดการคุ้มครองและสวัสดิภาพเด็กทั้งหมด ห้าสิบสี่ ข้อ
ซึ่งข้อที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด และ ยี่สิบเก้า ระบุชัดเจนนะครับว่าเด็กควรได้รับการพัฒนาทั้งด้านร่างกาย
สมองจิตใจและศิลธรรม รวมถึงได้รับการศึกษาภาคบังคับโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย
อดคล้องกับกฎหมายรัฐมนุนของไทยมาตรา สี่สิบสาม และมาตรา แปดสิบ
เด็กและเยาวชนมีสิทธิเสมอกันในการรับการศึกษาขั้นพื้นฐานไม่น้อยกว่า สิบสอง ปี
โดยไม่มีการตรวจเลือดแต่ในความเป็นจริงกลับทำไม่ได้อย่างเป็นรูปธรรมครับ